มาดูกันต่อนะคะกับคู่จิ้นเนี่ยค่ะงานเข้าแล้วค่ะ
โป๊ปกับน้องเบลล่าค่ะเพราะว่าล่าสุดมีแฟนคลับเขาบอกว่า
ไม่อยากให้หวานเกินไปช่วงที่ฟินก็อยากให้จิ้นกันมาก

พอหวานมากก็บอกว่าหวงไม่อยากให้หวานแฟนคลับเริ่มจะไม่ชอบแล้วนะคะ
รวมไปถึงนะคะเรื่องที่คุณฟิล์มธนพัฒน์หรือว่าบอสสุภสินจากเมียสองพันสิบแปดคุณผู้ชม
เขามาปาดพรีเซนเตอร์นะคะเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งไปเลย
งานนี้นะคะคุณโป๊ปก็ตอบแบบธรรมะมากนะคะปรงเขาเริ่มต้นจากไม่มีแฟนคลับก็รับได้
รวมไปถึงนะคะเรื่องงานด้วยถ้าน้องใหม่มาก็ไม่ว่าอะไร
ไปฟังพี่โป๊ปเปิดใจเลยค่ะ
ผมก็เริ่มจากการที่ไม่เคยมีแฟนคลับอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นมีแฟนคลับเยอะวันหนึ่ง

วันหนึ่งเราก็ต้องอยู่ด้วยตัวเราอยู่ดีนะครับ
ก็ไม่เป็นไรก็คือเราก็ทำดีของเราไปนั่นแหละ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติมันควบคุมไม่ได้เราก็ต้องปล่อยไป

เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะทำงานกันแล้ว
เหมือนกับแบบเออสนุกนะแบบทำงานด้วยกันแล้วไม่มีอะไรที่แบบปิดกั้น
เราก็ทำงานกันบริสุทธิ์ใจเป็นพี่น้องกัน
เราเรารู้ใจเราว่าเราไม่ได้มีอะไรเกินเลยเดี๋ยว
เขาก็เข้าใจเองแหละเขาก็เห็นแล้วมันไม่มีอะไรหรอกจริงแล้ว
เขาได้พรีเซนเตอร์เหรอก็ดีใจกับน้องเขาด้วย
ก็ แบ่งกันแหละครับก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็จะมีจัดอีเวนต์ปลายปีนะครับ

เราก็เป็นของเราอย่างนี้แหละให้น้องเขาเป็นน้องเขาหล่อเด็กอยู่ให้เขา เดี๋ยวเราก็ต้องแก่ไปเรื่อยๆ โอ้สามสิบ เจ็ดยัง หล่อ ค่ะ อืม ค่ะ เปล่าค่ะงานจัดที่สยามดิสคัฟเวอรี่เมื่อวานนี้นะคะฝนตกห่าใหญ่ต้องใช้คำนี้นะคะนัก ข่าวหัวฟูวิ่งพี่โป๊ปร้องเพลงอยู่ไฟจะช็อต โอ้นะคะอะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ คิด บวกคิดบวกเนาะพี่โป๊ป เนาะพี่ แจ๊คเสียง ซ่าๆนี่คืออะไรไมค์เราไม่ชัดเหรอ เออ เออสุดจริงๆ
เป็นเรื่องทำบุญค่ะอย่างที่ทราบกันคุณโป๊ปได้ลงในไอจีไปก่อนหน้านี้นะคะว่าจะหารายได้ไปช่วยเหลือโรงเรียนที่
ดแคลนค่ะ ความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ไปอัปเดตกับพระเอกใจบุญของเราเลยค่ะ ดูไว้ประมาณ เกินห้าโรงเรียนนะครับ
แต่ว่าหลายจังหวัดนะครับหลายจังหวัดผมก็รวบรวมข้อมูลมา
แล้วก็อยากจะเอาเงินที่ได้ไปกระจาย

ทำให้สังคมแบบว่าอยากให้สิ่งที่เราได้มาแบบเป็นประโยชน์บ้าง
อนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันนะคะ